เกิดเหตุเพลิงไหม้และระเบิดในโรงงานไฟฟ้าของจีนนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะทำให้เจ้าหน้าที่ที่พยายามเข้าไปควบคุมเพลิง
ได้รับบาดเจ็บไปสามคนค่ะนี่คือภาพเหตุการณ์ขณะที่เกิดระเบิดขึ้นนะคะ
โรงงานไฟฟ้าในเมืองเซินเจิ้นมณฑลกวางตุ้งของจีน
โดยเหตุระเบิดครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อเช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
และเป็นเหตุให้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสามคนค่ะก่อนที่จะเกิดระเบิดขึ้นนะคะ
ได้เกิดเปลวไฟลุกไหม้ที่ชั้นบนสุดของอาคารสี่ชั้นของโรงงาน
เมื่อเวลาประมาณเก้านาฬิกาสามนาทีตามเวลาท้องถิ่น
และเกิดจากที่ไฟลุกไหม้ไปอีกไม่นานอีกสิบเจ็ดนาทีต่อมา
ก็เกิดการระเบิดอย่างรุนแรงขึ้นอีกบริเวณคลังเก็บสินค้าของโรงงานนะคะ
โดยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงสามารถเข้าควบคุมเพลิงได้
ในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น
เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงสามคนค่ะได้รับบาดเจ็บขณะที่กำลังเข้าควบคุมเพลิง
และถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลหลังจากเสร็จสิ้นการเข้าควบคุมสถานการณ์นะคะ
โดยเจ้าหน้าที่สองคนได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย
ขณะที่เจ้าหน้าที่หนึ่งคนต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลต่อไป
ส่วนสาเหตุการระเบิดครั้งนี้ยังคงอยู่ระหว่างการสืบสวนค่ะ